จะบอกว่าโค้งสุดท้ายก็ไม่ได้มันเหลืออีกห้าสิบเมตรจะถึงเส้นชัย
คือเป็นช่วงที่ใส่ในตัสอัดเข้าทางตรง

วันนี้เรารวบรวมสีสันมาฝากคุณผู้ชมเยอะแยะมากมายสถานที่ที่รวบรวมเกี่ยวกับความเชื่อนะคะ
ที่ไหนชาวบ้านเขาแห่แหนไปเยอะตามไปดูกันค่ะ
อ้าวผมพาไปที่นี่ก่อนโอ้โหจังหวัดสุรินทร์ ชาวบ้านเข้ามาเป็นสิบเลยนะน้องใบ
ค่ะ มากันเยอะขนาดนี้กำลังไหว้ขอพรต้นหมากสีเหลือง ฮะ
ต้นหมากเหลืองอะ ที่บ้านเลขที่ สี่สิบเจ็ด ตำบลเทพรักษาอำเภอสังขละจังหวัดสุรินทร์ หมากเหลือง
คือไอ้ต้นหมากเหลืองเนี่ยที่ชาวบ้านเขาไหว้กันอยู่เนี่ยมันมีความประหลาด
ตรงที่ว่ามันมีความโค้งงอคล้ายเสียญพญานาค นี่นี่ตรงเนี้ยเห็นไหม
โอ้ทีนี้เอาพวงมาลัยมาคล้องเลยเอาผ้าสามสีมาพันไว้ด้วย
แล้วเห็นขาวเนี่ยนะ แป้ง โรยเอาไว้เรียบร้อย แป้งล้วน
ไอ้จุดที่เขาว่าหงิกงองอคล้ายเสียญพญานาคก็ตรงเนี้ยตรงปลายของมันนี่แหละครับ
ไปถามเจ้าของบ้านก็คือป้ากลิ่นยวนจิตเธอเล่าว่าเห็นดอกหมากประหลาดเนี่ย
ออกดอกมาเมื่อวันสิบห้าค่ำเดือนสิบสองหรือว่าวันลอยกระทงที่ผ่านมา
แล้วประกอบว่าคืนนั้นฝันนะ ฝันว่าจับปลาได้สามตัว เฮ้ย
พอบอกว่าฝันจับปลาได้สุดท้ายโต๊ะกระจายตื่นมาเจอกับดอกต้นหมากเป็นรูปเสียญพญานาค
ต้องร้องเพลงนี้ว้ายน้องก็ตกใจตื่น
ขออีกทีได้ไหม ว้ายน้องก็ตกใจตื่น ค่ะ เออเพลงนั้นแหละ
เอ้าแล้วทีนี้พอข่าวเนี่ยแพร่สะพัดออกไป
ชาวบ้านทั้งใกล้ทั้งไกลก็แห่กันนำดอกไม้และเครื่องเส้นไหว้ต่างๆมากราบไหว้
ขอพรขอโชคขอลาบกับเขาสักครั้งขอเถอะขอสักครั้ง
จะได้ไหมผมบอกไม่ได้แต่มันเป็นความเชื่อที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
อีกที่หนึ่งเดี๋ยวพาไปแปลกเหมือนกันครับอีกที่ที่นี่ครับ
วัดสุนทรธรรมราม บ้านโคกกุงตำบลขามเปี้ยอำเภอโพชัยจังหวัดร้อย

โอ้โหมีชาวบ้านมาขอโชคลาภจากหายหินโบราณ
ใช่แล้วค่ะคุณผู้ชมต้องบอกว่าหายหินโบราณหรือว่าปู่คำและย่าทอง
หรือเจ้าแม่ตะเคียนทองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำวัดแห่งนี้
นี่ส่วนใหญ่เข้ามาพร้อมกับอะไรรู้ไหม

แป้งแป้งฝุ่นเอามารูปที่บริเวณหายโบราณแล้วก็ไม้ตะเคียน
รูปกันสักขาโพลนแบบที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี่แหละ
ปรากฏก็จะเห็นตัวเลขลางๆต่างๆนานาตามจินตนาการก็ว่ากันไปนะคะเนี่ยค่ะ
บางคนก็ถูวนซ้ายบางคนก็ถูวนขวาบางคนเขาก็ใช้มือซ้ายบางคนเขาก็ใช้มือขวา

โดยเขาบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งสองตามความเชื่อของชาวบ้าน
เคยให้โชคให้ลาบมาแล้วอย่างต่อเนื่องสังเกตจากอะไรรู้ไหมคุณ
สโรงไหมผ้าถุงชุดไทยเข็มขัดเครื่องแป้งและผลไม้ของเส้นไหว้
เอาง่ายเนี่ยคุณดูพวงมาลัยเอ่ยชุดไทยชุดสโรงไหมต่างผ้าถุงโอ้เยอะแยะมากมาย
ก็คือมีคนนำมาถวายแก้บนนั่นแหละ
ชาวบ้านเขาก็ยังเชื่อกันอยู่ว่างวดที่จะถึงนี้ปู่คำย่าทองก็ยังจะมาให้โชคกับชาวบ้านอย่างแน่นอน

มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคุณผู้ชมค่ะ
อย่าลืมว่าให้ใช้วิจารณญาณในการรับชม
แล้วก็รีบเลยปั่นจักรยานไปซื้อเพราะเดี๋ยวมันจะไม่ทันแล้ว
เอาใครที่หวังเรื่องโชคลาภก็ไปซื้อก็ได้เรื่องของลอตเตอรี่สลากกินแบ่งรัฐบาลอันนี้
เท่านั้นย้ำเพราะว่าถูกกฎหมาย